รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย ไม่อยากให้แม่มีโรคภัยที่ทำให้แม่ต้องเจ็บป่วยหนูเห็นแม่ทรมานแล้วหนูก็เจ็บแทน หมอต้องเอาเข็มมาดูดน้ำลายที่ข้าง
เอาชิ้นเนื้อไปปุ๊บหมอจะมาบอกแมว

ถ้าถึงวินาทีนั้นแมวคะ
ไหวไหมเราจะแบกไหวไหมตรงนี้
เราจะทำยังไงคิดไว้บ้างหรือยัง

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดทีวีของท่านมานะครับ

พบกับปานุ่มและสาวเป๊กได้นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ชื่อสุพัฒานามสกุลเอี่ยมมาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแมว อายุ ยี่สิบสาม ปี
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐม

แล้วก็กล้วยข้าวเม่าที่ตลาดนัดทั่วไปค่ะ

แต่เดี๋ยวนี้นะคะกำไรยังไม่ถึงสองร้อยเลย
แบบเศรษฐกิจไม่ดีด้วย
ต้องมาเตรียมของให้แม่ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนกลางคืนก็อะไรที่ทำได้ก็ทำ
อย่างเช่นกรอกน้ำไว้สำหรับล้างมือ
หรือว่าตัดใบกล้วยไว้สำหรับรองก้นถุง
หน้าที่หนูหมดค่ะหน้าที่แม่คือทอดอย่างเดียว
ชีวิตหนูกับแม่เนี่ยก็ทำนากันมาตลอด
ปีหนึ่งปกติทำได้ปีละสองครั้ง
แล้วตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีน้ำ

แล้วครั้งเดียวนี้ก็ไม่ได้ผลผลิตด้วยค่ะ
เจ๊งค่ะทำให้เราเป็นหนี้ประมาณสามแสน
ทำให้แม่เครียดแม่ก็แอบร้องไห้บ้างเวลา
ที่เขามาทวงหนี้ที่ตลาดนัดนะคะ
เขามาทวงค่าปุ๋ยค่าพันธุ์ข้าวอย่างนี้ค่ะ
ลูกค้าก็มองอะไรอย่างนี้ค่ะคือ

มีเราก็ไปจ่ายเขาก็บอกว่าเอามาให้มั่งสิอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องแมวนะเป็นเด็กกระตันยู
เสาร์อาทิตย์มีคนจ้างไปทำงาน
น้องแมวก็ไปหมด ตัดหญ้า ขายต้นไม้ ขายข้าว
อะไรก็ได้ที่ให้ได้เงินน้องแมวทำหมด

แมวก็ไปช่วยแม่ขายของ
เมื่อแปดปีที่แล้วแม่มีอาการเจ็บหู

ไปหาหมอหมอบอกว่าต่อมน้ำลายอักเสบ

มันก็เหมือนจะหายแต่จริงแล้วมันไม่หาย

เป็นเวลาหกปีมันโตขึ้นมาใหม่
บวมอย่างกับลูกตำลึงสุกก็เจ็บด้วยนะ
แล้วมันก็กระตุกที่หน้ากระตุกที่ปาก
หมอบอกว่าคุณป้าเนี่ยต้องผ่าตัดแล้วนะ

ก็เลยเซ็นอนุญาตให้หมอผ่า
แล้วก็ปากเบี้ยวจนทุกวันนี้
ก็คิดว่ามันจะหายที่ไหนได้มัน
มันไม่มีที่อยู่ต่อมน้ำลายมันก็เลยมาฝากเอาไว้อีก

ต้องไปดูดน้ำลายออกอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ทุกวันนี้ตาหลับได้ข้างเดียว
ขนาดว่าอาจารย์หมอเย็บให้แล้ว

เวลานอนต้องใช้ผ้าปิดแสง
น้ำตาจะได้ไม่ไหลตาจะได้ไม่แห้ง
ถ้าตาแห้งแล้วตาจะอักเสบ
ตอนนี้คือตรวจมาหมดแล้วก็พบอีกก้อนหนึ่งค่ะ
ก็ต้องผ่าอีกบอกว่าอาจจะเป็นมะเร็ง
เพราะว่าต้องเอาก้อนเนื้อไปตรวจก่อน
คือมีความเสี่ยง ก็อึ้งนิดนึงค่ะ
ถ้าเกิด ตรวจแล้ว ถ้าหมอสรุปว่าแม่เป็นมะเร็ง
จะทำไงอะ
หนูก็จะทำให้แม่มีความสุขที่สุด

ก็ลูกเรียนไม่จบอย่างเดียวค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปผ่าตัดแล้ว

แล้วเวลาแค่ปีเดียวมันจะจบแล้ว
อย่างนี้มันเสียเวลา
ทุ่งสีทองเศร้าสวงต้นข้าวล้อมรวงโค้งลงคอยคมเขียว ท้อ เราเศร้าอยู่คนเดียว
ข้าวรอคอยคนเกี่ยว
ดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ในวันนี้นะครับพบกับเธอเลยนะครับ
น้องแมวชีวิตนี้ยอมพี

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ ล้าน สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
องได้ให้ล้าน

ชีวิตนี้ยอมพลีเพื่อแม่
และแน่นอนวันนี้ก็คงมีกันสองท่าน

ก็ขอต้อนรับคุณแม่ของน้องแมวด้วยนะครับ

ครับ

ด้วยเพลงที่หนึ่งอย่างสวยงาม

รับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เป็นเงินก้อนแรกเลยสำหรับรายการของเรา

เป็นต่อมน้ำลายอักเสบ

เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่มันล้างอยู่

แล้วก็ต่อมามันก็ยังไม่หาย

มันก็เกิดมีอาการขึ้นมาอีก
ทีนี้หมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้

มะเร็งหรือเนื้อร้ายต้องผ่าตัด

แล้วก็การผ่าตัดนี้

หนึ่งในห้าหรือประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ความรู้สึกของคุณแม่เขากลัวไหม

ถึงว่าจะเสี่ยงแต่ก็ดีกว่า

คุณแม่เขาไม่กลัวหรอกแล้วแมวล่ะคะ

รอแม่ตั้งแต่แปดโมงเช้า

มันทรมานมากเลยค่ะกับการรอนาน

ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นในการผ่ารอบแรก

คุณหมอทำอะไรให้บ้างคนข้างนอกอะคะแมว

อยากให้แม่ออกมาเร็วอยากเห็นแม่

อยากเห็นแม่ออกมาแล้วปลอดภัย

หนูพยายามคิดว่าเดี๋ยวแม่ก็ออกมา

เวลามันก็ผ่านไปเรื่อยหนูก็ดูนาฬิกา

บ่ายโมง จนห้าโมงเย็น

หนูก็พยายามคิด

ดีแล้วเดี๋ยวจะพาไปห้องพักฟื้น

ผ่านมาได้มีอยู่คืนหนึ่ง

เขาเรียกห้องธรรมดาใช่ไหมห้องรวมค่ะ
แล้วแม่เขามีเสมหามีน้ำมูกด้วย
แต่หนูคือแบบรอแม่นานมากแล้ว

หนูก็ไม่ตื่นจนป้าข้างเขาก็เรียก
บอกหนูหนูแม่จะตายแล้ว
หนูก็ตกใจรีบไปเอาชิชชู่มาให้แม่
แม่เขามีเสมหาพันธุ์อยู่ที่คอ

หนูก็นั่งอยู่ข้างเตียงนั่งปูเสือนั่งที่พื้น
ไม่อยากให้แม่มีโรคภัยที่

หนูเห็นแม่ทรมานแล้วหนูก็ เจ็บเจ็บแทน
หมอต้องเอาเข็มมาดูดน้ำลายที่ข้างหูทุกอาทิตย์
หนูเห็นแม่เจ็บแล้วหนูก็สยองแทนเลย
นี่แม่จะต้องผ่าตัดจริงแล้ว
เราอยากจะให้กำลังใจกับคุณแม่ว่าไงบ้างแม่
หนูจะรอแม่หน้าห้องผ่าตัดเหมือนเดิม
ต่อให้ใช้เวลานานแค่ไหนหนูก็จะรอ
หนูอยากให้แม่เห็นหน้าหนูเป็นคนแรก
อยากให้แม่ฟื้นขึ้นมาหาหนูนะ

กลัวไหมกลัวไหมว่าแบบอยู่ดี
เอาชิ้นเนื้อไปปุ๊บหมอจะมาบอกแมว

ถ้าถึงวินาทีนั้นแมวคะ
ไหวไหมเราจะแบกไหวไหมตรงนี้
เราจะทำยังไงคิดไว้บ้างหรือยัง
แต่ว่าโรคมะเร็งอย่างที่เทปที่แล้วของ
น้องที่เป็นมะเร็งที่อยู่ในท้องนะคะ

หนูก็จะทำให้แม่หนูอยู่ให้ได้มากกว่านั้น
เพราะว่าแม่จะต้องยิ้ม
ยิ้มเท่านั้นแม่สู้กับมัน
กนี้ฆ่าได้ด้วยรอยยิ้มและความสุข
ใช่ครับ นะคะ
มาถาม ทางคุณแม่บ้างก็แล้วกัน
คุณแม่ครับถ้าเกิด มันเป็นในสิ่งที่เราไม่อยากให้เป็นจริง

แม่ก็สู้สู้เพื่อแมวเหมือนกัน

เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงตอนนั้น

ยิ้มรับกับมันให้ได้ค่ะ

คุณแม่ด้วยนะครับผมอาจจะต้องถามคำถามนี้ว่า
ถ้าเกิดวันหนึ่งมันก็เหมือนกันทุกคนนะครับ

คุณแม่อยากจะให้น้องแมวเขามีชีวิตยังไงต่อไปครับ
มีชีวิตที่ดี แม่อยากจะทำอะไรก็ได้ที่ว่าน้องแมวจะได้มีหลักให้ตัวเอง
อยากจะเปิดร้านขายของเล็กให้แมวแล้วก็ให้แมวมีงานทำ
ไม่ต้องไปดิ้นลนเหมือนแม่ แม่จะได้ไม่ลำบากเท่านี้
ไม่รู้ความหวังแม่จะได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตั้งใจไว้อย่างนั้นจริง
ทุกวันนี้แม่ทำของขายแม่ก็พยายามถ่ายทอดให้แมวหมด
เพื่อว่าวันข้างหน้าแมวจบมาแล้วยังไม่มีงานทำ
ก็ไม่ต้องกลัวอดตายมีอาชีพสำรองเอาไว้แล้วค่ะ
แม่ทำกะหรี่ปั๊บก็ได้ทำกล้วยทอดก็ได้ทำกล้วยข้าวเม่าก็เป็น
ทำได้ทุกอย่างที่แม่ทำ
รู้ว่าทั้งคู่สู้เพื่อกันและกันไม่อยากขาดคนใดคนหนึ่งไป นะคะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเรื่องยังไม่เกิด

เขาพร้อมแหละเป๊กว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาทำไปได้หนึ่งหมื่น
แมวพี่ถามหน่อยว่าปกติเราเคยทำงานได้เงินเยอะหมื่นนึงเนี่ยได้บ้างหรือยัง

ที่นี่เป็นที่แรกค่ะแบบดีใจมากๆแบบไม่เคยทำงานได้หมื่นหนึ่งเลยค่ะ สามพัน อืม
นี่แหละแล้วตอนนี้มีแล้วทำเพื่อแม่ได้หมื่นนึง
หลังจากนี้นะคะเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น อยู่ที่แมวแล้ว

สาวน้อยคนนี้จะทำได้ขนาดไหนเพื่อแม่ของเขา

ใช่เงินรางวัลเยอะถึงสองหมื่น เงินรางวัลเยอะถึงสอง
แมวบอกกับเรานะครับคุณผู้ชมคงจำได้ว่าต้องการหนึ่งแสนบาท

ไปใช้เป็นทุนการศึกษาตัวเองด้วยไปใช้รักษาคุณแม่ด้วยหลายอย่าง

หนึ่งแสนบาทสำหรับรายการของเราหกเพลงตอนนี้ร้องมาได้แล้วหนึ่งเพลง

มาเริ่มกันด้วยเพลงที่สองกันเลย

พร้อมนะสบายใจแล้ว

ก่อนจะร้องแมวต้องการอะไรไหม

แม่รักหนูลูกสู้ๆนะอืมแม่ให้กำลังใจ

มาถึงเพลงที่สองกันเลยนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับน้องแมว

ใช่ เก่าจริงเพลงนี้
เก่าขนาดที่เรา เคยร้องไหมล่ะ
ก็ก็เคยค่ะแต่ว่านานมาก
เพลงนี้เป็นอุปสรรคกับเราไหมคะน้องแมวกับการที่เราจะคว้าสองหมื่นไปให้ได้ตรงนี้
อยากได้ตังค์ก็ต้องไม่เป็นอุปสรรคค่ะ อ่า

อยากได้ตังค์ก็ต้องไม่เป็นอุปสรรค
ในกรณีที่ไม่มั่นใจแบบนี้
ตัวช่วยช่วยคุณได้จริงนะครับ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
แมวครับแมวจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้สู้สู้สู้

แมวครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สู้นะครับ

มาถึงเพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลง มาครับ

ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ใจก็ยังนึกวันวัน
วันถึง มา ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า
ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาคืนมามา
บอกเขาเถิดดินขาข้าคอย
ภัยเถิดดิน ได้แนบซบไอกลิ่น
ดินนั้นอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขา อุ่นอกเขาเราก็พลอย
อุ่นจากรักที่ฝังรอย
อุ่นน้อยๆประท
ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก
ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม
ถ้าหากเขาไม่มาเยือน
คงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมร่างฉันไว้
ให้จม